ส่วนวันพรุ่งนี้นะคะศึกยอดมวยไทยรัฐ
ก็มีมาให้คุณผู้ชมได้ดูได้มันกันทุกสัปดาห์ค่ะ
ไปติดตามความพร้อมของสัปดาห์นี้กันค่ะ
คู่เอกวันเสาร์ที่ ยี่สิบหก ธันวาคมนี้นะคะ

ยอดมวยเด็กแห่งแผ่นดินค่ะซึ่งเป็นมวยเข่านะคะอาวุธหลากหลาย
มั่นใจว่าจะสามารถเอาชนะและก็สกัดทางดังของช้างศึกเกียรติทรงฤทธิ์
มวยเข่าอาชีพที่ตอนนี้ฟอร์มร้อนแรงค่ะขึ้นเวทีห้าครั้งชนะสี่แพ้หนึ่งค่ะ
ก็จะชกกันที่พิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ปอนด์ต่อ หนึ่งร้อยสามสิบ ปอนด์นะคะ มุมแดงต่อให้ สอง ปอนด์ค่ะ
ซึ่งคู่นี้ก็เป็นศึกดาบี้แมชบุรีรำด้วยมุมแดงเกิดที่ประโคนชัย
ส่วนมุมน้ำเงินเกิดที่อำเภอเมืองค่ะ
ส่วนคู่รองนะคะเอกวีมกรุงเทพธนบุรีค่ะจะพบกับเดชวิชิตสจวิชิตแปดริ้ว

คู่ที่สองนะคะสกัดเพชรเกียรติวิสุทธิ์ค่ะพบกับยอดวิชาชูจีบะหมี่เกี้ยว

และคู่เปิดหัวของวันพิชิตชัยปประถมพบกับเพชรมงคลกอดิศร
พิกัด หนึ่งร้อยสามสิบสอง ปอนด์ค่ะ